จริงปกติงานศพเนี่ยมันก็จะมีคนมาแสดงความไว้อาลัยโศกเศร้าเสียใจ
จริงถ้าดิฉันไม่บอกว่านี่คืองานศพคุณคิดว่าเป็นงานอะไร

งานบวชงานบุญงานวัดใช่ไหมคะหรือว่าผ้าป่าหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยเขาดูร้องรำทำเพลงว่ากันง่ายนะคะ
แต่นี่จริงแล้วนี่คืองานศพนะคะ
เป็นงานศพของคุณธนาวุฒิโจมสติอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งญาติแล้วก็เพื่อนฝูงเนี่ยเขาร่วมขบวนแห่ศพออกจากบ้านค่ะ
ไปยังวัดศิลารามตะบนสวนกล้วยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
แล้วบรรยากาศเนี่ยก็เป็นแบบนี้เนี่ยคุณดูอะอันนี้ตอนตอนเดินขบวน
ซึ่งแห่ศพไปจนถึงวัดนะคะ
คือจะบอกว่าบรรยากาศตอนแห่ไปเนี่ยก็สงบเรียบร้อยปกติ
แต่พอไปถึงวัดเนี่ยเห็นไหมคะ
ทุกคนนี่มาเลยเครื่องเสียงรถแห่แล้วทุกคนคุณสังเกตเสื้อผ้า
แต่ละคนจะสวมใส่เสื้อผ้าลายดอกสีสันสดใสด้วย
คุณดูเห็นไหมบรรยากาศของญาติเพื่อนที่รู้จัก
เขาแต่งตัวแบบนี้เลยที่งานศพจริงนะคะ
ซึ่งคุณนัทธวุฒิศรีจันทร์ญาติของนายธนาวุฒิ

เขาบอกว่าผู้ตายชอบร้องรำทำเพลง
ชอบเต้นแล้วก็เป็นคนสนุกสนานอยู่ตลอดเวลา
แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งมีการแสดงหมอลำมานะ
เขาจะไปเต้นหน้าห้านคือไปเต้นอยู่หน้าเวทีตลอดเลยแล้วตอนที่เขาล้มป่วยลงเนี่ย

ผู้วายชนจริงดูท่าทางเขาก็เป็นคนที่แบบ
คนดูสนุกค่ะถูกต้องนะคะ
ทางญาติญาติเนี่ยเขาก็เลยมีการปรึกษาหารือกันก่อนนะ
แล้วก็เลยตัดสินใจลงความเห็นว่างั้นก็ตามที่ผู้วายชนผู้ตายได้สั่งเสียเอาไว้ก็แล้วกัน
ก็คือว่าจ้างรถแห่มาเลยให้มาร่วมในขบวนแห่ศพ
แล้วก็เปิดเพลงให้ชาวบ้านได้มาร้องรำทำเพลงกันสนุกสนาน
เหมือนเป็นการส่งผู้วายชนให้สู่พบภูมิที่ดีตามที่เขาต้องการ
ผมว่าดีอย่างหนึ่งนะการที่ทำแบบนี้
มันเหมือนเป็นการทำให้คนในชุมชนหรือใครที่มาร่วมงานได้มีความสุข
และเนี่ยเหมือนเป็นการทำบุญให้กับผู้ตายด้วยนะ
ในวาระสุดท้ายยังทำให้คนอื่นเขามีความสุข
ที่เขาต้องการเขาอยากให้ทุกคนมีความสุข
ถึงแม้ว่าวันที่เขาจะอยู่หรือจากไปก็ตาม
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่คนอยู่ต่อไปต้องมีความสุขนะ